สวัสดีครับ ต้นรอบขอบสนามนะครับ สวัสดีครับ
พูดคุยกันเรื่องราวของกีฬาในช่วงสายวันนี้นะครับ
ในการแข่งขันฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียครับ
โอ้โหเมื่อวานนี้ถึงแม้ว่าจะมีสะดุดเล็กน้อย ครับ
ช่วงแรกนั้นโดนนำไปก่อนแต่ว่าก็กลับมาได้อย่างสุดยอดเลยนะ
ไปดูฟอร์มกันหน่อยนะครับสำหรับเกมเมื่อวานแล้วก็มีสถิติยอดผู้ชมที่ยอดเยี่ยมเลยครับ
เป็นการทำลายสถิติเกมนัดที่ผ่านมาของชลบุรีบลูเวฟนะครับ หนึ่งหมื่นสองร้อย คน
วานครับจบเกมนัดนี้เช็คยอดมา เอฟ ซี ลง หนึ่งหมื่นหกร้อย คนนะครับ
โอ้โห เริ่มมาเกมนี้นะครับชลบุรีบลูเวฟเจอกับอัลมาริกนะครับในรอบ แปด ทีม
เริ่มมาเป็นอัลมาริกครับที่ขึ้นนำก่อนนะครับไม่ถึงหนึ่งนาทีแค่ประมาณสิบวินาทีเท่านั้นนะครับ
ยิงก่อนเลย แล้วก็เล่นไปเล่นมานะครับ เอามาริกเหลือผู้เล่นเพียงแค่ สี่ คน
โดนไล่ออกไปหนึ่งคนเนี่ยครับเป็นใบเหลืองแดงนะครับเรียกได้ว่าโดนแบบแป๊บเท่านั้นเอง
ไม่นานโดนไล่ออกไปแล้วต้องเหลือผู้เล่นไปแค่ สี่คนในช่วงสองนาทีนะครับ
เจษฎาชูเดชตีเสมอแล้วขึ้นนำสองหนึ่งจังหวะนี้ครับ จาก สุ วุฒิเถื่อนกลางและ อีกสอง นาที
ปุ๊บเนี่ยก็มาเป็นชุดและนี่ครับ
วัตรสอนวิเชียนมายิงเป็นสามประตูต่อหนึ่งในครึ่งเวลาแรกนะครับ
นำห่างแบบนี้ก็เหนือกว่าเยอะครับสำหรับชนบุรี
แล้วก็ครึ่งหลังนะครับมาได้อีกหนึ่งลูกนะครับ
ซาป้าจังหวะนี้ตัดบอลมาแล้วสวนกลับยิงแบบเยือกเย็นเลยครับ
ชนะไปแบบเด็ดขาด สี่ ประตูต่อหนึ่งผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จครับ

ที่ก่อนนี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ก็ไปแพ้ทีมชาติอุซเบกิสถาน
ซึ่งอยู่ในทีมอเมริกเก้าจากสิบสี่คนในทีมชาติอุซเบย์ชุดนั้นครับ
รอบรองชมบุรีจะเจอกับนาฟิสอาวาซาสแชมป์ฟุตซอลลีกของอีรักนะครับ

คู่นี้ไทยรัฐทีวีถ่ายแล้วสดเป็นคู่ที่สองในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเกม
คิกออฟหนึ่งทุ่มส่วนคู่แรกก็ถ่ายทอดนะครับ
ใช่ครับในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
ดิบ้าอัลฮิสซินนะครับจะพบกับนาโกย่าโอเชียน
คู่แรกจะแข่งขันในเวลา สิบหกนาฬิกาไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนกัน
เรียกได้ว่าทั้งสองคู่ในรอบรองชนะเลิศไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดหมดนะครับ